คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องความเดือดเนื้อร้อนใจของชาวกรุงเทพกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่นั่งรถเมย์ปรับอากาศสายหนึ่งสี่ศูนย์สแมดำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เพราะคนที่ขับรถเป็นโชเฟอร์ผู้หญิงเนี่ยเขาติดโควิด
แล้วเขาก็เสียชีวิต สิบสอง เมษายน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขอสมกท่านปกปิดข้อมูลหรือไม่ท่านหมกเม็ดหรือเปล่า
ซุกปัญหาใต้พรมหรือไม่นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือการตั้งคำถามจากเพจนี้ค่ะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยที่ที่ฉันพูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นโชเฟอร์ขับรถเมย์อายุห้าสิบสองปี
เธอคนนี้รู้ว่าตัวเองเป็นโรคโควิดสิบเก้าตั้งแต่สี่เมษายน
เมษายนทำไมเหตุฉะไหนเล่า
องค์กรขอสมกเนี่ยทำไมถึงไม่มาเปิดเผยข้อมูลกับสาธารณชน
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตคือ สิบสอง เมษายน
นี่คือข้อความที่เพจนี้โพสต์เมื่อวาน
นี่ค่ะ คุณผู้ชมอ่านนะเรื่องผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว
แต่ออฟฟิเชียลยังซุกพรมแฮชแท็กคนขับรถเมย์ติดโควิด
คุณผู้ชมค่ะเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ผู้อำนวยการองค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือว่าขอสมกคุณสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลค่ะ
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้เราก็ถามว่าท่าน
ปิดข้อมูลหรือเปล่าท่านบอกว่าเอาแบบนี้ก่อน
ปิดข้อมูลเดี๋ยวผมตอบตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ที่คนขับรถเมย์ติดโรคโควิดแล้วตายเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงค่ะเป็นพนักงานขับรถเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสองปี
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นพนักงานเก่าของขอสมก
แล้วเขาถูกจำคุกไปอยู่ในคุกแล้วก็กลับมาค่ะคุณผู้ชม
กลับมาขับรถเมย์ ดูไทม์ไลน์หน่อยไหมดูไทม์ไลน์หน่อยไหม
หลังจากที่เขาพ้นมาจากเรือนจำแล้วช่วงสักประมาณปลายเดือนตุลาคม สองพันห้า
ผู้ตายก็กลับมาเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานขับรถสายหนึ่งสี่ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง
คือสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาจากนั้นยี่สิบสามมีนาคมค่ะ
มีอาการเริ่มมีไข้ตัวร้อนตัวร้อนอย่างเดียวนะ
ไม่มีไอไม่มีน้ำมูกแต่รู้แล้วล่ะว่าตัวเองเริ่มไม่สบายแต่ยังไม่ไปตรวจค่ะ
ต่อมาวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาพนักงานคนนี้มีอาการไข้ขึ้นสูง
วัดไข้ได้ สามสิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียส นายสถานีก็เลยบอกว่า
ต่อมาในวันที่สี่เมษายนนะคะ นายท่าสถานีบอกว่า
ได้รับทราบว่าผู้หญิงคนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็อยู่ในการดูแลของแพทย์มาโดยตลอด
แล้วเธอก็เสียชีวิตในวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นตามมาหลายคนตั้งคำถาม
เอ้ารู้ว่านั่นน่ะคุณผู้ชมเห็นกราฟิกหน้าจอไหม
เมษายนพบติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
ทำไมตั้งแต่สี่เมษายนขอสมก.
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้หญิงคนนี้
ไม่มีการแถลงข่าวไม่มีการเปิดเผยข้อมูล
ต่อสาธารณชนใดทั้งสิ้นนี่แหละคือประเด็น
ส่วนประเด็นนี้นะพอขอสมกบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดแต่คุณพูดคุณพูดได้

ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ขอสมกตั้งใจปกปิดข้อมูลหรือไม่อย่างไร

เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคุณสุภาษารา
ตรวจพบวันที่สี่แล้วมาถึงวันสิบสองอะนานเลยอะ
ใช่นี่คือประเด็นค่ะทีนี้
คนที่ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตล่ะ
คนที่ใกล้ชิดจริงเลยนะคือแปดคนด้วยกัน
คุณผู้ชมล่าสุดนะคะไปตรวจเชื้อแล้วค่ะ

อกจากนี้ถ้าเกิดว่าไปดูว่าคนที่ใกล้ชิดเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าใกล้ชิดห่างมาหน่อยเนี่ย
มีทั้งหมดนี่ค่ะสี่ กับสิบสี่คนนะคะ
เป็นพนักงานขับรถสี่คนกระเป๋ารถเมย์สิบสี่คน
ตามรายงานข่าวบอกว่าทั้งสิบแปดคนนี้ไปตรวจคัดกรองเชื้อมาแล้วนะคะ
ไม่ติดโรคโควิดสิบเก้าแต่ถึงกระนั้นก็ตาม
ทั้งสิบแปดคนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน
ก็ต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันค่ะ
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะน่าสนใจ
ถามว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ตายเนี่ยไปขับรถเมย์ปอสายหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ย
เวลาไหนบ้างยี่สิบสี่มีนาคมนะคะ
ขับรถกะเช้าเลขข้างตัวถัง
คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะท่านฟังด้วยแล้วก็สำรวจหน่อย

เส้นสแหมดำอนุสวรีชัยสมรภูมิรถคันสีขาวคันนี้แหละ
มีนาคมนะคะเลขข้างรถเนี่ย ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม กะเช้า
มีนาคมเลขข้างรถ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง กะเช้า
เป็นเวรหยุด ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
เลขข้างรถ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม กะเช้า
มีนาคม เลขข้างรถ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง กะเช้า
มีนาคมเลขข้างรถ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด กะเช้า
มีนาคมเลขข้างรถ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า กะเช้า
มีนาคมเลขข้างรถ ห้า ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์สามห้า กะเช้า
เมษายนเลขข้างรถที่เขาขับ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า กะเช้าค่ะ
หลังจากนั้นก็เบรกไปหนึ่งวัน
มาตรวจมาพบว่าตัวเองเสียชีวิตติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ

ใครที่ใช้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่ เมษายนนะเนาะอืม

ตั้งแต่สิบหกมีนาคมถึงหนึ่งเมษายน
ทุกคนถ้าท่านใช้

ใช่ค่ะสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ